มาดูเรื่องของสีสันกันบ้างค่ะ
มาดูคลิปการปฏิบัติงานของตำรวจ
อันนี้เรายังไม่ไปถึงการชุมนุมเมื่อวานนะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะคะ

นี่แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลย
เป็นตำรวจนายหนึ่งที่เพชรชบูรณ์นะคะ
ปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสายฝน
แล้วก็มีข้อความเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า

จรบึงสามพันเบื้องหลัง
จากไฟแดงสี่แยกทรัพย์สมอทอดครับ
สมอทอดไฟแยงตรงนี้มันดับไงคุณผู้ชม
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยช่วยอำนวยความสะดวก
แม้ว่าฝนจะกระหน่ำมาขนาดไหนก็ตามนะคะ
คือกลัวไงตำรวจก็กลัวว่า

แล้วไฟจราจรมันเสียอีก
ไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้เนี่ย

ชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้นะคะ

นี่เป็นตำรวจงานดีค่ะ

แล้วก็ร้องเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาเอง

ชวนประชาชนมาปากซอยที่ตำรวจตั้งด่าน
เดี๋ยวไปดูหน่อยอยากฟังเสียงนะคะ ปากซอยมาที่ปากซอยมาดิมาดิปากซอยตั้งด่านอยู่ปากซอยมาดิมาดิปากซอยมาดิปากซอยมาดิมาดิปากซอยตั้งด่านอยู่ปากซอยมา
นี่คือแรปหรืออะไร

ร้องเพลงแล้วก็หน้าตาของตำรวจด้วย

พี่เขายินดีต้อนรับคนที่เขาโพสต์คลิป

แต่ไม่ได้ระบุนะว่าปากซอยอยู่ตรงไหน

จะไปหาไปทำข่าวคุณคิดอะไร ครับ